มีคลิปเหตุการณ์ที่คนไทยในอิสราเอลนะครับได้โพสต์คลิปของแรงงานไทยคนหนึ่ง
สภาพเจ็บหนักเจ็บสาหัสนะครับนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่เมืองเยรูซาเลม
หลังจากที่เขารอดตายจากการถูกระเบิดนะฮะ แต่เพื่อนสองคนเนี่ยเสียชีวิต
ตอนนี้แรงงานไทยคนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
พื่อนร่วมงานเสียไปสองคน ต่อหน้าต่อตา อันนี้ก็ ต้อง เอาขึ้น เอาขึ้นเฮลิคอปเตอร์มารักษานะคะ ตอนนี้สืบหาให้จนเจอแล้ว น้องไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็อยู่โรงพยาบาลสองวัน แล้วก็ หมอก็ไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหนอะไรยังไง
สู้แค่มีลมหายใจ เจอหน้าพี่บอกว่าผมจะเดินได้ไหมบอกโอ้
เดินได้สิ เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่คนมาเยี่ยม ไม่เข้มแข็งคนมาเยี่ยมจะจะตายก่อน
อ่า นี่เป็นคุณพี่ผู้หญิง
ที่ไปเยี่ยมอาการนะฮะ เพราะว่า คือมีผู้หญิงไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นสำนักงานจัดหางาน
หรือว่ามี ครอบครัวอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย เขามาช่วยเหลือกันเยอะ นะในช่วงเวลานี้ต่อหน้าต่อตาอันนี้ก็ต้อง
ช่วยประสานงานรับเรื่องต่างหรือว่าออกตามหาคนไทยที่ญาติเขาติดต่อไม่ได้
ก็มาเจอคนนี้ คนหนึ่ง ที่อยู่ ที่โรง พยาบาลตอนนี้ สืบหา ให้จนเจอแล้ว
โดนระเบิดมาครับท่านผู้ชมครับ
ดูฮะ ขานี่แบบบวม มือดูแขนเห็นไหมแขนซ้ายเนี่ยบวมเห็นไหมฮะ ค่ะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับนี่คนไทยในอิสราเอลนะครับเขาไปเจอนะฮะเขาไปเยี่ยมอาการ
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เพื่อจะแจ้งข่าวกันว่า เจอแล้วญาติพี่น้องที่หานุ่มแรงงานคนนี้ไม่เจอนะครับ
เขาถูกระเบิดมามาจากเหตุโจมตีในอิสราเอลนะฮะ อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เมืองเยรูซาเล็ม
จากการตรวจสอบข้อมูลนะครับทำให้ทราบว่าชายไทยคนนี้เนี่ย
คนไทยคนนี้นะผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปนะที่ได้ยินเสียงเนี่ยเธอไปช่วยตามหาแรงงานที่ญาติเนี่ย
แจ้ง ว่า หายตัว หาไม่เจอ ต่อหน้า ต่อตา อันนี้ก็ ต้อง เอา ขึ้น ยังติดต่อไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ร้อน ใจเลยนะแบบนั้นเนี่ยนี่ฮะ
ก็ไปเจอนุ่มคนนี้นะฮะเขารอดชีวิตแต่ว่าเจ็บหนักนะครับอยู่โรงพยาบาล
ในขณะเดียวกันมีเพื่อนร่วมงานของเขาสองคนเนี่ยเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
อาการยัง สาหัส นะครับ พี่เขาบอกเขาก็ยังสื่อสาร อะไรกับน้อง ไม่ได้นะ ฮะ โรงพยาบาลสองวันแล้วก็ หมอก็ไม่รู้ว่าเจ็บต
นอนโรงพยาบาลมาสองวันยังไม่ทราบชื่อนะครับ
ยังไม่รู้เรื่องราวว่าถูก โจมตี ที่ไหน อย่างไร รู้แค่ว่า เบื้องต้นเขาบอก เพื่อนเขาเสียชีวิตไปสอง ถาม ว่าคุณเป็นคนไทยมาเยี่ยมคนไทยใช่ไห มดี ดีเขาก็พูด
แล้วตอนมาแรกก็เขาสื่อสารภาษาอังกฤษ ไม่ได้ ก็เลยบอกอะไร กับทางโรงพยาบาลไม่ค่อยได้ ตอนนี้ยังกินอะไรไม่ได้นะต้องงดน้ำงดอาหารก่อน ค่ะอื
แพทย์ก็เลยช่วยเหลือรักษาตามอาการเอาไว้ก่อน
ขณะเดียวกันนะครับมีคุณโอเล่นะฮะคุณโอเล่หรือว่าชนลวิทย์สุธาอายุสามสิบปี
เป็นแรงงานไทยอยู่ในอิสราเอลนะครับเป็นชาวนครพนม ได้โพสต์ภาพความเป็นอยู่ของเพื่อนแรงงานคนไทยด้วยกัน
ที่หนีรอดจากภัยสงครามมาได้สามสิบสองคน โดยมาอยู่อาศัยในแคมป์คนงานแห่งหนึ่ง
อยู่ห่างไกลจากพื้นที่เสี่ยง สองร้อย กิโลเมตรแล้ว มีทหารอิสราเอลมาคอยคุ้มกันแคมป์นี้ ห้าสิบ กว่านาย
เราก็วีดีโอคอลไปหาคุณโอเล่นะฮะคุณโอเล่บอกว่าทำงานที่ฟาร์มเกษตรที่อิสราเอลมาสี่ปี
เหลืออีกหนึ่งปีจะครบสัญญาจ้าง แต่ก็มาเกิดสงครามขึ้นซะก่อน
ตอนนี้ต้องยอมทิ้งเงินทิ้งอนาคต เพื่อเอาชีวิตรอดกลับเมืองไทยก่อน
ที่อยู่อิสราเอลมาสี่ปีครั้งนี้คือการสู้รบที่รุนแรงที่สุด
มีการโจมตีทั้งทางบกทางอากาศ ที่สำคัญกลุ่มฮามาสกราดยิงแรงงานไทยโดยไม่เลือกหน้า
ใครโชคดีก็รอดชีวิตโชคร้ายก็ตาย

อย่างตัวคุณโอเล่เนี่ยบอกผมโชคดีมากที่รอดมาได้
แต่จำภาพความโหดร้ายได้ติดตาตอนนั้นต้องหลบภัยอยู่ภายใต้ความมืด
หลบภัยเนี่ยถูกตัดน้ำตัดไฟขาดอาหารอยู่ สามสี่ วัน
เหลือแค่น้ำเปล่าที่ใช้กินเพื่อประทังชีวิตเป็นช่วงที่โหดร้ายแล้วก็เร็วแล้วก็เลวร้ายมาก
กว่าจะออกมาได้เนี่ยทุลักทุเลมากคุณโอเล่บอกต้องขอบคุณทหาร
พื้นที่ไล่ตามหาผู้คนเนี่ยก็สามารถช่วยคุณโอเล่กับเพื่อนแรง
งานชาวไทยมาได้สามสิบสองคน เขาบอกว่าเขาไม่ขอกลับไปทำงาน
ตั้งตัวบางคนก็หนีตาย บางคนก็จับเป็นตัวประกันบางคนมันก็ลากออกมาหน้าแคมป์มันก็ยิงประมาณนี้ครับ
ใครเดินตามถนนหรือว่าอะไรมันก็ยิงไปมั่วหมดเลย
ตั้งแต่เข้าโรงงานก็ไม่ได้กินข้าวสามวันอยู่ในที่มืด

โอ้แล้วอยู่กันยังไงมีน้ำให้กินไหมในโรงงาน น้ำ
น้ำก็มีครับเพราะว่าเป็นโรงงานใหญ่ก็มีน้ำมีอะไร

คุณแม่ของคุณโอเล่
บอกดีใจมากที่ลูกชายเนี่ยกำลังจะกลับเมืองไทยแล้ว
เท่าที่ทราบคือเดี๋ยวจะมาเที่ยวบินมาถึงไทยสิบห้าตุลาคม
แม่บอกว่าถ้ามาเที่ยวนี้ไม่ขอให้กลับไปทำงานที่อิสราเอลอีก
แล้วเดี๋ยวก็จะให้ลูกชายบวชด้วยนะฮะ
จะได้เป็นสุริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย